น้อยบ้านนาสปาบ้านทุ่ง
สาวน้อยบ้านนาสัตว์ป่าบ้านทุ่ง
สวมใส่ผ้าถุงฟังเพลง
ลูกทุ่งไทย ลูกคอลูกคอก็มายังไงคะแม่
ว่าไปแล้วก็จะพาไปดูชีวิตของแบบว่า
สาวลูกทุ่งคุณผู้ชมมันเหนื่อยนะอยู่ในกรุงเทพ
เหมือนเราเนี่ยทำงานหนักเห็นอากาศเย็นแบบนี้
ร้องเพลงหนักก็เลยเหนื่อย ใช่ อยากจะนั่งรถทัวร์แล้วก็แบบกลับต่างจังหวัดไปใช้ชีวิตชิลๆกันดูบ้างคุณผู้ชม
เชื่อไหมคะว่าเขาอยู่ต่างจังหวัดเขายังสวย

ก็คือลูกทุ่งสาวชาวอุบลราชธานีดอกอ้อทุ่งทอง
มีโมเมนต์ความเป็นสาวไทยบ้าน

เช่นเดียวกันถ้าใครเป็นเพื่อนกับเธอในเฟซบุ๊กนะ

พี่ดอกอ้อก็จะขับรถกลับบ้านเกิด
เป็นสาวชาวไร่ชาวสวนแบบเต็มตัว

บางวันก็ถือไม้รวกไปสอยเก็บไข่มดแดง
ไปหาแย่ไข่มดแดง
เพื่อนำมาประกอบอาหารจ้ะ

ให้ดูไลฟ์สไตล์สาวบ้านนาของตัวเอง
เอ้ยดอกอ้อก็มักจะบอกว่าทานอะไรมันก็ไม่เป็นตาแซ่บตะคัก

ทำอาหารไปว้าวอีสานกันไป
โอ้ย ม่วนคักม่วนหลาย สวด
นอกจากนี้บางวันแฟนก็จะได้เห็นภาพ
พี่ดอกอ้อถอดรองเท้าลงบ่อไปวิทย์ปลาจ้ะ
เรียกว่าไม่ห่วงความสวยความงาม
หรือว่าผิวพันธุ์จะเสียเลยนะแม่คุณเอ๋ย
อีกหนึ่งลูกทุ่งสาวที่ชอบชีวิตอยู่บ้านต่างจังหวัด

คิดมาอุราช้ำหนัก
ผัวรักไม่เคยส่งเงิน
รู้ข่าวปวดล้าวเหลือเกิน
เมื่อรู้ว่าเงินไม่มาถึงเมีย
ใช่แล้วค่ะเธอคือหมอลำสาวเสียงมหัศจรรย์
หนูแดงพิมพาพรสิริ
เธอคนนี้ชอบไปใช้ชีวิตอยู่ต่างจังหวัดที่บ้านเกิด
จังหวัดชายภูมิจนโดนเมาส์มอยว่าตกอับ
แต่เธอก็บอกแค่บ่สน
เพราะว่าตัวเธอเองบอกว่าการใช้ชีวิตอยู่กับบ้านธรรมชาติ
มันคือความสุขไม่สามารถหาซื้อได้จากที่ไหน
หิวข้าวก็แค่ติดปืนหุงข้าว
ส่วนอาหารอยากทานปลาก็แค่ไปบ่อวิทย์ปลามาปรุงอาหาร
ก็ได้ทานแล้วหรือผักก็ปลูกเองรอบบ้าน
เห็นไหมคะเห็นไหมคะไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายจักกะบาท
มันช่างอยู่ดีมีแฮงล่ะเด้อ